ผมนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ขออนุญาตตอบ การอภิปรายของเพื่อนสมาชิกนะครับ
ซึ่งทั้งหมดที่ได้พูดมาเนี่ย
ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
เป็นอาชญากรรมที่เกิดในโลกออนไลน์
แล้วก็ไม่ได้เกิดเฉพาะที่ประเทศไทยนะครับ

ทุกประเทศที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ต
ใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลาย
มีปัญหานี้ทุกประเทศนะครับ

ในช่วงที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ก็เพราะเรามีระบบ อินเทอร์เน็ตที่ ดีมากๆนะครับ
มีคนใช้แพร่หลายมากนะครับ
เรามีอัตราการใช้เน็ตของคนไทยเนี่ย
ประเมินว่าไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งประเทศนะครับ

เช่นเดียวกันก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยทั้งประเทศ นะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาล

ในการพัฒนาเศรษฐกิจในการพัฒนาประเทศนะครับ

และสร้างสร้างความคุ้นชินให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด

ค้าขายของออนไลน์นี่คนไทยวันนี้ทำเป็นทุกคน
ทั้งซื้อมั่งก็ขายมั่งนะครับทำเป็นทุกคน

มีบัญชีแอปเป๋าตังเนี่ยสี่สิบกว่าล้านคนนะครับ

ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและมีคนใช้งาน
การโอนเงินการซื้อของออนไลน์กันเนี่ย
เต็มรูปแบบนะครับสำหรับสังคมไทยในปัจจุบัน
อันนี้ก็ต้องจริงเป็นผลงานของรัฐบาลนะครับ
แต่ในทุกที่แหละครับ เมื่อมีคน ดี ก็ต้องมีคนไม่ดี
ต้องมีคนร้ายนะครับเข้ามา เอาเปรียบมาหลอกลวง
มาสร้างปัญหาให้กับสังคม ทุกวงการนะครับ
ไม่ใช่โลกออนไลน์หรอกครับวันนี้แม้แต่โลกปัจจุบัน
ชีวิตปกติแต่บนท้องถนนเนี่ยนะครับ
มันก็มีลักวิ่งชิงป้นนะครับ มีการหลอกลวงกันนะครับ
มีการขายของผิดกฎหมายมีมีผิดกฎหมายมันมีมาตลอดแล้วครับ
นะครับ หรือแม้แต่การหลอกลวงเช่น เช่นสมัยก่อนผมก็ได้ยินตั้งแต่
แชร์แม่ชะม้อยนะ
มีอะไรผมจำไม่ได้เยอะแยะไปหมดนะฮะที่มีการหลอกลวงกัน

เพียงแต่วันนี้คนมันเข้ามาในโลกออนไลน์กันเยอะ
คนร้ายก็ตามเข้ามานะครับ
ซึ่งก็เป็นภารกิจสำคัญครับที่รัฐบาลก็เข้าใจนะครับ
แล้วก็เร่งเร่งแก้ปัญหานี้มาโดยตลอดนะครับ
เรามีการตั้งหน่วยงานนะซึ่ง อันนี้สิ่งที่
เพื่อนสมาชิกได้พูดนะครับว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลย
ผมคิดว่าเป็นการ เป็นการพูดที่แบบไม่ดูข้อเท็จจริงนะครับ
เพราะวันนี้เนี่ยรัฐบาลได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมา
ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ ในฝั่งตำรวจก็คือสอทนะครับ
ซึ่งท่านก็พูดตลอดสอทสอทนะครับ
เราวางแผนว่าต้องมีกำลังตำรวจอย่างน้อย สองพัน คน สองพัน นายนะครับ
ร่วมกับปอทซึ่งเป็นหน่วยงานเดิมก็มีอีกประมาณสองร้อยกว่านาย
จะเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการแก้ไขปัญหาคดี ออนไลน์ทั้งหมด
มีทั้งการ หลอกลวงรูปแบบต่างๆลงทุนนะฮะหลอกลวงลงทุน
แล้วก็มีเรื่องของ ลามกอนาจารย์ด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องดูด้วย
ซึ่งอันนี้ท่านไม่ได้พูดถึง นะครับ

พนันและเว็บขายของผิดกฎหมาย
ตัวย่อภาษาไทยเรียกว่าสกมชนะครับ
มีกฎหมายนะครับมีอำนาจในการกำกับดูแลหน่วยงาน
ยกอย่างง่ายคือพวกสาธารณูปโภคต่างๆโรงไฟฟ้า
โรงกลั่นน้ำมันท่อแก๊สนะครับ
หรือด้านการเงินก็ธนาคารสถาบันการเงินนะครับ
หรือโรงพยาบาลที่มีข้อมูลสำคัญสำคัญ

จริงหน่วยงานที่ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหาถูกแฮ็กในประเทศไทยนะครับ
วันนี้ที่มีก็คือหน่วยงานที่แบบว่าเป็นเรื่องภายนอกเป็นเรื่องเว็บไซต์เล็กๆน้อยๆ
ซึ่งซึ่งกฎหมายก็อาจจะไม่ไม่สามารถไปกำกับดูแลได้ขนาดนั้น
เพราะมันจะเป็นภาระต่อ พี่น้องประชาชนหรือองค์กรต่างมากเกินไป
ถ้าไม่มีความจำเป็นมากเนี่ยก็ก็อาจจะใช้เงินน้อยลงทุนน้อยหน่อย
ระบบมันก็อาจจะลดหลั่นกันไปในการป้องกันนะครับ

ก็คือคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ซึ่งบังคับใช้ไปเมื่อไม่ไม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ
เพื่อจะคุ้มครองสิทธิในข้อมูลของพี่น้องประชาชน

เวลาเราติดต่อทำธุรกรรมออนไลน์ไปติดต่อหน่วยงานต่างๆ
ซื้อของ หรือว่าไปใช้บริการที่ต่างๆต้องให้ข้อมูลเขา
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รูปถ่าย
บางทีชอบสีไหนชอบซื้ออะไรมีรสนิยมยังไงก็ต้องให้เขาไว้

ข้อมูลพวกนี้ เมื่อก่อนไม่มีการคุ้มครอง
คนที่เอาข้อมูลเราไปก็แอบเอาไปใช้
ในทางที่ไม่ชอบทำให้เราเสียหายทำให้เราเดือดร้อนรำคาญ
บางคนก็เอาไปขายข้อมูลให้กับมิจฉาชีพ
นะฮะ ไก่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละเอาข้อมูลพวกนี้โทรมาหลอกลวงพวกเรานะครับ

ผมเชื่อว่า ความเชื่อมั่นในระบบ
การใช้ข้อมูลต่างของพี่น้องประชาชนในระบบออนไลน์

แต่ถามว่า ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์จะหมดไปไหม
ผมเชื่อว่าลดลงครับแต่มันไม่มีทางหมดไปหรอกครับ
พอมิจฉาชีพคนร้ายก็จะคิดรูปแบบใหม่ๆมาตลอด

ที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะฮะ

ผมก็ตั้งแต่มารับมาดูงานนี้ใหม่ก็มีคนมาร้องเรียนโดยตลอด
นะครับ แล้วก็ บางคนก็โดนไปหลายล้าน
ฮะหมดเนื้อหมดตัวเลย ผมสงสารครับผมสงสาร
ก็ยังไม่คิดว่ามันเขาจะโดนหลอกได้ขนาดนี้คนมี

มีเงินมีทองทำธุรกิจมีเงินเป็นล้านเนี่ย
แต่ว่าบางทีโดนหลอกได้เรื่องแบบที่ไม่น่าจะเชื่อ

ซึ่งอันนี้ผมก็พยายามดำเนินการมาตลอดนะครับ

เพราะว่ากสทชได้ออกมาตรการแล้วว่าการจะส่งลิงก์

ถ้าจะส่งต้องมีการขออนุญาตมีการตรวจสอบ

อันนี้จะไม่มีแล้วนะฮะ
เมื่อก่อนมีครับเพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นระบบเปิด
เพื่ออยากให้ทุกคนเข้ามาสะดวกสบายในการติดต่อกัน
วันนี้ยกเลิกแล้วนะครับไม่มีนะครับ

เราก็พยายาม จริงๆอยากจะบล็อกครับ

มีการร้องเรียนแล้วว่าเนี่ยโทรมาจาก อินเทอร์เน็ตจากจุดนี้นะครับ

ใช้เวลาเปิดไม่กี่ชั่วโมงนะครับ

ให้เขาขึ้นเบอร์เป็นเครื่องหมายบวก

หัสประเทศนะฮะให้รู้ว่าโทรมาจากต่างประเทศนะครับ
เช่นอาจจะขึ้นบวกหกเก้าเจ็ดแล้วก็เลขโทรไปนะ

หรือขึ้นเครื่องหมายบวกอะซึ่งซึ่งจะมีมีตั้ง
ซึ่งวันนี้ผมเชื่อคนไทยนะครับ
ถ้าดูข่าวสารนะครับ

จะรู้แล้วครับว่าถ้าขึ้นเบอร์แบบนี้ท่านไม่ต้องรับ

แต่ถามว่า เขาเขาพัฒนาต่อไปไหมเขาพัฒนาครับ
เขาก็ไปเปลี่ยน เป็นเครื่องแปลงสัญญาณ นะลักลอบนำเข้ามา
ท่านพูดถูกมีการลักลอบนำเข้ามานะครับ
ซึ่งจริงนี้เป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในการขออนุญาตของกสทชนะครับ
ผู้ให้บริการด้านการสื่อสาร
การลักลอบนำสิ่งของเข้ามาก็ เพื่อจะแปลงสัญญาณจากไอ้เครื่องหมายบวกอินเทอร์เน็ต
ให้เป็นเบอร์ เบอร์โทรในประเทศ เบอร์ซิมนะฮะ
ซึ่งนี้ผมก็ได้ประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับให้สืบหาต้นตอของ
ก็เพื่อจะไม่ให้มีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญครับผมคิดว่าเป้าหมายที่ผมพยายามจะขับเคลื่อน
เป็นรูปธรรมที่สุดนะก็คือการที่เราต้อง จับกุมดำเนินคดี
ทลายขบวนการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ให้ได้นะครับ
ซึ่งถ้าอยู่เมืองไทยไม่มีปัญหาแล้วครับ

แต่วันนี้เขาก็ไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรา

มีคนไทยไปทำงานด้วยนะครับในการโทร
เพราะถ้าคนไม่ใช่คนไทยโทรมันมาหลอกคนไทยด้วยกันไม่ได้แน่นอน

ถามว่าคนไทย ถูกหลอกไปไหม

แต่ที่สมัครใจไปทำงานเพื่อหาเงินก็มี
แต่ทุกคนที่เดินออกจากแผ่นดินไทย

เพราะลักลอบออกนอกประเทศและลักลอบเข้าเมือง

เพราะนั้นเริ่มสตาร์ทเนี่ยเขาก็รู้แล้วเขาผิดกฎหมายแล้วครับ

ถ้ารู้จุดที่แก๊งคอลเซนเตอร์อยู่นะครับ
เราก็จะพยายามตรวจสอบเส้นทางการเงินของคนเหล่านี้
หาชื่อที่อยู่ตัวตนให้ได้
ยืนยันตัวตนให้ได้แล้วก็ออกหมายจับ
ก็เป็นที่มาว่าเรามีการจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ล่าสุดที่ประเทศกัมพูชานะครับ

ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณ ทั้งท่านนายกรัฐมนตรี
ของประเทศกัมพูชาและของ รัฐบาลไทยที่มีการประสานงานกันนะครับ

ซึ่งผมเชื่อว่าถ้ากระบวนการต่างนี้เดินหน้าไปเรื่อยเนี่ย
สุดท้าย เราก็สามารถ ลดปัญหานี้ได้ในที่สุดนะครับ
ก็เดี๋ยวเปิดเปิดคลิปให้ดูแล้วกันครับ

สไลด์ต่อไปนะครับเป็นคลิปใช่ไหม การติดตามทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของตำรวจไทยและตำรวจกัมพูชาจับผู้ต้องหาได้สี่ขบวนการใหญ่นะครับ
จับได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดหมายจับ จากการขยายผลออกหมายจับทั้งหมดกว่าสองร้อยสามสิบเจ็ดหมาย
ส่วนวันนี้ก็มีการเซ็นสัญญาระหว่างกระทรวง ดี เอส ของไทย
และกระทรวงไปรษณีย์ของกัมพูชา
เพื่อช่วยตรวจสอบการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ที่ยังโทรศัพท์หลอกเหยื่อได้ทุกวัน
ติดตามรายละเอียดในรายงานคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่จับได้ยังอยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมายของกัมพูชาฐานหลบหนีเข้าเมือง
หาที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
และเข้าไปปิดกั้นหรือเข้าไปจับกลุ่มดำเนินคดีได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้ากระบวนการนี้สำเร็จเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะทำงานต่อไปไม่ได้นะครับก็จะ
และมี มีการขับเคลื่อนนะ ทุกๆเรื่องโดยตลอดนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องแม้แต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่ที่ยากมาก
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการอายัดบัญชีม้านะครับ

แต่ผมพูดสั้นๆว่าบัญชีม้านี่เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเป็นเป็นเรียก
เป็น ขบวนการอาชญากรรมอีกอีกอีกระบบหนึ่ง
เขาเรียกสร้างบัญชีม้าขึ้นมาแล้วก็มีการขายกัน
ให้กับคนที่ทำผิดกฎหมายพวกธุรกิจที่ต้องการใช้นะครับ
แล้วก็เอาไปใช้ในการโอนเงิน ผ่านระบบ internet banking เนี่ย
ซึ่งวันนี้ก็เริ่มเราเริ่มคุยกับธนาคารแล้วว่าให้
แล้วดูลักษณะแล้วเนี่ยเข้าข่ายบัญชีม้า ครับเราต้องบล็อก
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีปัญหาพอสมควรเพราะเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ
นะฮะอาจจะบล็อกได้เฉพาะอินเทอร์เน็ตแต่ไงก็ต้องให้มาถอนที่ธนาคารได้ครับ
หรือสองถ้าเกิดว่ามีการร้องเรียน จากประชาชนนะว่าโอนเงินไปบัญชีเนี้ยเป็นเป็นบัญชีคนร้ายแล้วแน่นอนแล้วเป็นบัญชีม้า
เพื่อจะสามารถอายัดบัญชีได้ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ได้วางระบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
แต่ก็ยอมรับครับว่า นี่เร็วที่สุดที่พยายามทำเพราะมันต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
อยู่ดีผมจะไปอายัดบัญชีท่านสสเลยเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ
มันก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานมีการลงบันทึกประจำวันสืบสวนสอบสวนถึงระดับหนึ่งถึงจะอายัดบัญชีได้ นะครับ
แต่เงินในบัญชีเนี่ยเวลามันโอนกันจริงเนี่ย ท่านก็ทราบ หนึ่งนาทีก็โอนหมดแล้วครับ
แล้วโอนไม่รู้กี่ต่อด้วยนะเขาไม่ได้โอนไปบัญชีเดียวนะเขาโอนไป สามสี่ บัญชี แป๊บเดียวโอนไปนอกประเทศแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาของการเรื่องเงินนี่จึงเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งผมก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า
การตามเงินคืนนี้เป็นเรื่องยากจริงๆนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะโอนเงินให้ใครเนี่ยอยากให้คิดให้ดีซึ่งอันนี้เราก็จะมีการ ประสานกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ให้ขึ้นเตือนประชาชนด้วยว่าก่อนโอนเงินให้คิดให้ดี ตรวจสอบผู้รับเงินให้ดีว่าถูกต้องไหม
ถ้าเป็นมิจฉาชีพท่านจะท่านต้องระวังนะจะเอาเงินคืนไม่ได้นะฮะ
เงินอยู่ในบัญชีเราเป็นเงินเรานะครับ

ถึงเจอตัวก็ไม่รู้จะเอาเงินคืนได้หรือเปล่านะครับ
เพราะเงินไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ

ทุกคนก็พยายามช่วยกันในเรื่องต่างที่ผมได้พูดมา
ในการประสานกันตลอดและพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องบัญชีม้าให้สำเร็จให้ได้
ซึ่งเนี่ยถ้าสำเร็จบัญชีม้าแก้ได้เนี่ย
ปัญหาอาชญากรรมทั้งหมดในโลกออนไลน์ก็จะลดลงไปด้วย
สุดท้ายอยากจะฝากไปถึงพวกเราทุกคนนะครับว่า
เราคงไม่สามารถทำให้การหลอกลวงหรือการใช้ สื่อสังคมออนไลน์ในการติดต่อกันเนี่ย
จะทำให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้
เพราะคนที่ใช้เนี่ยยังไงทุกที่ก็ต้องมีคนคนไม่ดีแอบเข้ามานะครับ

หรือยืนยันตัวตนได้จับมาก็ ไม่ทันการแล้ว
เพราะว่าเขาหลอกลวงคนไปเป็นร้อยร้อยเป็นพันคนนะครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ การขายของออนไลน์เนี่ยมีปัญหามากนะครับ
กำกับควบคุมแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับผ่านความเห็นชอบครม.ไปแล้วเนี่ยรอประกาศใช้
เรามีอำนาจครับตามพรบ ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ถ้าออกกฎหมายตัวนี้มาเราก็จะมีอำนาจ ออกมาตรการบางอย่าง
ต้องมีการกำหนดมาตรการในการยืนยันตัวตน ในการตรวจสอบสินค้า ในการ
ในการที่จะทำให้การโอนเงิน มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
คือถ้าไม่ได้ของก็ได้รับโอนเงินคืน โดยมีตัวกลางมาคอยดูแล
ซึ่งอันนี้เราอยู่ระหว่างออกพระราชกฤษฎีกาอยู่
ถ้าออกมาก็จะมีผลบังคับใช้ก็จะพยายามใช้อำนาจตรงนี้นะครับในการกำกับดูแล

และสุดท้ายถ้าถึงที่จะทำที่ดีที่สุดก็คือการปิดกั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ เรามีอำนาจตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ในการ ปิดกั้นเว็บไซต์ หรือ Account ที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งก็ทำมาตลอดนะครับ รวมถึงเว็บพนันเนี่ย ที่เพื่อนสมาชิกพูดว่าไม่ได้ทำอะไรจริง
เดี๋ยวขึ้นสไลด์หน่อยครับตัวเลขเราปิดเว็บพนันไปนี่ ปีหนึ่งก็เป็นพันนะครับ
แต่ผมรู้ครับมันมีเว็บ ไม่เคยนับเหมือนกันเขาบอกเป็นแสนนะฮะ
แต่มันหลายประเทศอะมันไม่รู้เว็บประเทศไหนบ้างนะครับ
แต่ที่คนไทยเล่นๆกันเนี่ยเราตรวจตลอดครับ
มีคนร้องเรียนหรือพบว่ามีคนใช้งานเยอะๆนะครับ
เราก็จะประสานเจ้าที่ตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ส่งมาให้กระทรวงดำเนินการปิดเว็บพนันออนไลน์
รวมถึงเว็บที่ขายของผิดกฎหมายต่างๆทำอยู่ตลอดนะครับ
แต่ก็อยากให้ท่านสมาชิกได้เห็นใจ เพื่อนข้าราชการด้วยนะครับ
ด้วยข้อจำกัดนะฮะเราไม่สามารถเพิ่ม คนได้อย่างที่เราต้องการ

ตั้งแต่เปิดศูนย์ ร้องเรียนออนไลน์ของตำรวจมานะครับ

มีผู้ร้องเรียนแบบนี้ประมาณ ห้าหมื่น เคสนะครับ
ที่นับเป็นคดีนี้ สี่หมื่นห้าพัน เคสนะครับ
แต่ท่านคิดดูว่าที่กระทรวง ดิจิทัลมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้านฝ่ายกฎหมายและฝ่ายป้องกันอาชญากรรมอยู่
ฝ่ายป้องกันเนี่ยมีสามสิบห้าคน ฝ่ายกฎหมายมีอยู่สิบเจ็ดคน นะรวมแล้วประมาณ ห้าสิบคน
ต้องทำเรื่องปิดเว็บ ไปยื่นเรื่องที่ศาลนะครับติดตามคดีทั้งหมด
เช่นเดียวกันฝ่ายตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่จับกุมสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
วันนี้ก็มีกำลังคนจากที่ตั้งเป้าไว้ สองพัน นะที่สอทเนี่ย
วันนี้ก็เพิ่งได้เพิ่งย้ายตำรวจมาได้แค่พันกว่าคนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ

ตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็ต้องมีทักษะพิเศษ
ในการที่จะไปสืบคดีในเรื่องออนไลน์
เพราะมันรูปแบบมันไม่เหมือนกับคดีปกติ

ซึ่งเราก็ทำกันอยู่แล้วก็ต้องหาคนมาเพิ่มนะครับ
ต้องมีการซื้อซอฟต์แวร์ซื้อระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะครับ

หาคนร้ายครับในการบล็อกในการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆ

เพื่อให้ ตำรวจมีเครื่องมือมีกำลังคนที่พร้อมที่จะทำงานแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน

ผมก็ไม่เชื่อว่าคดีที่ร้องมาทั้งหมดนะฮะ สี่หมื่น กว่าคดีเนี่ย
จะมีตำรวจเข้าไปทำคดีให้จบภายในเวลาที่ที่ท่านคาดหวัง
เพราะ มันไม่มีทางทันหรอกครับ
ด้วยกำลังคนที่มีอยู่นะครับ
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างภูมิต้านทานให้พี่น้องประชาชนเท่านั้นครับ
ก็ฝากเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ

คนได้ฟังก็ได้ออกข่าวจะได้เห็นว่าเออมันมีปัญหาอาชญากรรมออนไลน์รูปแบบต่างๆ
ที่ผ่านมาผมก็มีการแบบ พยายามแถลงข่าวทุกวันนะครับ

ที่ ถูกหลอกหรือว่ามีมีปัญหาจากเรื่องออนไลน์มาร้องเรียน
เราก็จะจะรับเรื่องเขามาช่วยนะครับ

เพราะคนเหล่านี้ ก็ต้องขอบคุณเขานะครับ
ว่ามี มีการหลอกลวงรูปแบบต่างๆนะครับ
หรือคนมีชื่อเสียงนะแล้วก็ไปหลอกเงินหลอกขายของหลอกลงทุนนะ
กับล้านล้านหนึ่งเนี่ย ซื้อกระเป๋าใบหนึ่งหลายแสนน่ะซื้อนาฬิกาเรือนเป็นล้านนะครับ
ไม่ได้เงิน อันนี้ก็เป็นการฉ้อโกงประชาชนเพราะผู้เสียหายหลายสิบคนเลยนะครับ

ก็ต้องรีบออกข่าวเพื่อแจ้งเตือนประชาชน นะครับ
ที่สำคัญผมต้องขอขอบคุณสื่อมวลชน
ทั้งทีวี และหนังสือพิมพ์นะครับ
สื่อออนไลน์ซึ่งได้ช่วยกันมากนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีการประสานกันให้ช่วยออกข่าวเตือนประชาชนนะครับ
และทำให้วันนี้ผมเชื่อว่าประชาชน คนไทยเนี่ยมีภูมิต้านทานพอสมควรนะครับ

วันนี้คงต้องฝากพวกเราทุกคนครับ
ลงไประดับตำบลหมู่บ้านนะครับ

ลูกหลานเสร็จก็ไปบอกคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านทุกคนให้รู้ถึงปัญหาเหล่านี้นะครับ
ให้เข้าใจว่าสิ่งที่ท่านเจอในโลกออนไลน์เนี่ย

เห็นรูปว่าเป็นดาราคนนี้เห็นรูปว่าเป็นคนคนนั้น

เห็นรู้ว่ามีของแบบนี้ราคาถูกอยากจะซื้อเพราะความโลภอยากได้
มันก็ไม่ได้ของอยู่ดีครับมันไม่มี
เราต้องช่วยกันครับต้องให้ความรู้ต้องเตือนประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าที่เพื่อนสมาชิกได้พูดว่าไม่ไว้วางใจในสิ่งที่รัฐบาลได้ทำมา
ท่านพูดแต่ปัญหา ท่านไม่ได้ดูสิ่งที่เราได้ทำนะครับ
หรือถ้าอาจจะมีอคตินะครับเห็นแต่ไม่พูด
เพราะนี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งผมเข้าใจครับท่านก็จะพูดแต่ด้านที่ไม่ดี
แต่อยากให้พวกเราเข้าใจว่า ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
รัฐบาลเนี่ย เป็นห่วงเรื่องนี้มากนะครับ
แล้วก็อยากจะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะนอกจากเราต้องการจะคุ้มครองพี่น้องประชาชนเราเนี่ย
จะทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นนะครับ
และสามารถเข้ามาติดต่อสื่อสารมาทำธุรกิจกันได้อย่างเต็มที่
นี่คือหัวใจสำคัญที่เราทุกคนต้องขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ

ครับวันนี้ เชิญท่าน
ขออนุญาตครับท่านประธานผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
จริงๆ เห็นว่าดึกแล้วนะครับก็จะพยายามไม่เอาทุกเรื่อง
แต่ มันก็มีบางเรื่องที่ ผมอยากจะทำความเข้าใจให้ตรงกันนะฮะท่านรัฐมนตรี
อย่างที่บอกครับผมพูดถึงสอทผมพูดถึงหน่วยงาน
ว่ามันมีการตั้งหน่วยงานขึ้นมา
แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้ฮะท่านประธาน
คือมันไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ฮะ
คือถ้าท่านจะบอกว่าการตั้งหน่วยขึ้นมาบอกว่าหน่วยนี้จะดู
แต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้แล้ว

อย่างที่ผมพูดถึงสอทพูดถึงการที่มันไม่มีหน่วยงาน
ที่เป็นหลักในการตามคดีต่างให้กับผู้เสียหายเนี่ย

ผู้เสียหายคือคนที่ให้ข้อมูลเป็นคนที่ทำข้อมูลผม
เป็นคนที่จริงก็ยังไลน์มาอยู่เลยครับว่า

อะไรบ้างที่เขาไปดำเนินการแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูด
แต่ผมคงจะไม่ตอบหมดแต่ผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับว่า
ถ้าการที่บอกว่าตั้งหน่วยงานขึ้นมาแล้วเนี่ย

ผมว่าอย่างนี้เราทำงานให้กับประชาชนไม่ได้เหรอฮะ
เราจะดูแลประชาชนแบบนี้ไม่ได้ฮะ
มีปัญหาอ๋อเดี๋ยวผมตั้งหน่วยขึ้นมาดูแล

ตั้งไปเรื่อยอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรฮะ
ถ้าสุดท้ายมันแก้ปัญหาให้กับประชาชนไม่ได้

นี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากสื่อให้เห็นว่า

ไม่มีความสามารถเพราะ

มันไม่ได้มีแต่ประเทศเราประเทศอื่นก็มี
แต่ทำไมประเทศอื่นทำได้ฮะ
ทำไมประเทศอื่นมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางที่ช่วยเหลือประชาชนได้
ประชาชนไม่ต้องวิ่งกลับไปวิ่งกลับมา
อยู่สอนอนั้นบ้างอยู่สอนอนี้บ้างไปสอทบ้างไปกระทรวงบ้าง
ทำไมมันถึงทำได้ทำไมที่อื่นทำได้
อันนี้ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากมายอะไรนะฮะ

อีกเรื่องครับก็คือท่านบอกว่า

มูลค่าความเสียหายเงินที่หมุนเวียนอยู่ในทั้งหมดนี้
ฮะ สองแสนสามแสนล้านมันแพงกว่านั้นอีกไหมฮะ
แล้วล่าสุดที่มีการเปิดเผยว่า
ทางรัฐบาลใช้สปายแวร์ในการสอดแนมประชาชนของตัวเอง

มีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท

ผมไม่เคยใช้สปายแวร์จริงผมไม่ทราบว่า
แต่ว่าเนี่ยผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับ
ว่าท่านก็พูดแล้วว่า
หลายอย่างยังทำไม่สำเร็จหลายอย่างยังทำไม่ได้

เราพยายามแล้วปิดเว็บเนี่ยปิดแล้วก็เปิดใหม่
ก็อย่างที่ผมบอกครับปิดเปิดใหม่เราก็ปิดอีกครับ
มันผมเข้าใจว่ามันฟังดูเหมือนเอาแต่ใจแต่ว่า
เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพื่อให้ประชาชนไม่ไปเจอกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยฮะ
ถ้าท่านบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดใหม่
แล้วแล้วท่านจะทำยังไงครับปล่อยให้เขาเปิดต่อไป

และอีกอย่างคือเว็บเว็บพนันนะฮะ

ที่ผมบอกคือมันมีบางเว็บครับที่เปิดแล้วไม่โดนปิดสักที
มันทำให้ประชาชนสงสัยว่าทำไมอันอื่นโดนปิดอันนี้ไม่โดนปิด
อันนี้แหละครับที่ผมว่าท่านต้องเคลียร์กับประชาชน

ครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็คงไม่ใช่เป็นการโต้กันไปโต้กันมานะครับ
ก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีเป็นเรื่องของท่านสมาชิก

เชิญรัฐมนตรีจะตอบต่อใช่ไหมครับเชิญครับ

คือเรื่องไอ้สปายแวร์ที่เข้าไป
ไปดักฟังใช่ไหมเข้าไปสิงอยู่ในตัวเครื่องมือถือนะครับ
แล้วก็จะรู้รู้เหมือนดูหน้าจอ
การพูดการคุยการส่งข้อความทั้งหมดเนี่ย
อันนี้ผมรู้ว่ามีจริงนะครับระบบนี้มีจริงนะครับ
เราเคยศึกษาอยู่นะฮะ แต่ว่าทางทางกระทรวงดิจิทัลไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้นะครับ
เพราะเราไม่มีอำนาจนะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ย
มันจะเป็นงานด้านความมั่นคงหรือด้านยาเสพติดนะครับ
ท่านต้องไปจับท่านต้องไปจับคนร้ายอะนะยาเสพติดอะ
ท่านก็ต้องดักฟังว่าเขาจะส่งยาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมเข้าใจว่ามีมีการใช้ลักษณะแบบนี้แต่แต่มันเป็น limit มาก
มันต้องเป็นเรื่องที่แบบ เกี่ยวกับคดีพิเศษคดีสำคัญนะนะ
ที่ต้องดักฟังผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยผมก็ได้ยินว่ามีนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่หน่วยงานที่ผมดูนะแต่ผม มันมีอำนาจแบบนั้นที่ทำได้
แต่ว่าในในในอำนาจของรัฐบาลเนี่ยตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ที่ผมมีเนี่ย หรือเรื่อง Cyber Security ต่างที่พูดเนี่ย
เราไม่มีอำนาจทำเรื่องนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าเราจะก้าวไปอีกขั้นเนี่ยก็คงต้องมีการปรับปรุงกฎหมาย
พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ ให้มีในการปิดเว็บที่ เร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็สามารถ ปิดได้จริงนะครับ ปิดจริงคือบางที เรามีคำสั่งปิดเว็บ
ศาลสั่งปิดก็ยังปิดไม่ได้นะครับเพราะก็ต้องส่งเรื่องไปให้
ผู้ให้บริการโอเปอเรเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆปิดอีกนะซึ่งบางที่ บ้างนะครับ
กระบวนการจะปิดทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงระบบกฎหมาย
และกระบวนการทำงานนะครับรวมถึงเช่นเดียวกันผมผมก็อยากให้ความเป็นธรรมกับ
เจ้าที่ตำรวจทุกคนนะครับเขาก็ทำคดีกันเยอะมากจริงนะครับ
แต่ว่า คดีที่ที่เขาทำสำเร็จเนี่ย คนที่ที่ได้ประโยชน์ท่านก็อาจจะไม่ได้รู้นะครับ
ว่าเขาทำไปกี่คดีคนที่คนที่ได้ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าที่ตำรวจ
ก็มีมีเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ แต่ท่านก็ไปยกคนที่บางคนคดีมันยังไม่ถึง
ยังไม่เสร็จนะฮะยังทำไม่ไม่เสร็จอาจจะตามตัวคนร้ายไม่ได้
คดีอาจจะ มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะครับมันก็มีนะครับ
เพราะในโลกความเป็นจริงวันนี้ออนไลน์เนี่ยคนมันมีมันก็มีตัวปลอมมีอวตารท่านก็ทราบนะครับ
ก็ไม่ได้หาตัวง่ายนะครับ หรือบางทีไปอยู่ต่างประเทศ ท่านก็รู้
เป็นนักโทษหนีอยู่ต่างประเทศ มันจับง่ายไงครับ
ถ้าเขาไม่กลับมามันก็จับไม่ได้นะครับ เพราะคดีก็ไม่คืบหน้าอยู่แล้ว
หลายคดี ที่ท่านทราบกันดีอยู่นะครับก็อยากให้ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะทุกคนก็ตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแน่นอนนะครับ